เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะพาคุณผู้ชมไปขอพรสักการะกับ
พระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สุดที่เมืองปากน้ำสมุทรปราการ
โอ้โหนี่ ค่ะองค์ใหญ่มากนะคะแล้วก็แปลกหูแปลกตาด้วยนะคะ สวยงาม
นี่คือพระสังกระจายองค์ใหญ่นะคะอยู่ที่วัดสาขลานะคะ
ตั้งอยู่ในตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
ที่เห็นอยู่นี่นะคะคือพระสังกระจายมหาลาบ
ดูสิมือขวามือซ้ายถือถุงเงินถุงทองอย่างนี้เลย
แล้วมีขนาดองค์ที่ใหญ่มากนะมีความวิจิตรงดงามในการสร้างแล้วก็โดดเด่นสะดุดตา
ประดิษฐานอยู่บริเวณลานหน้าวัดนะคะซึ่งใครต่อใครที่มาเที่ยวที่วัดสาขลาแห่งนี้
จะต้องมาสักการะองค์พระสังกระจายองค์นี้กันทั้งนั้น
นี่ มีหมดเลยมีพญานาคมีโอ้โหครบครันเลยนะคะ ทาเวทป่ะ
เรียกว่าใกล้กรุงเทพสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ
ลองมาทางจังหวัดสมุทรปราการดูไหม
แล้วลองแวะมาเที่ยวที่นี่วัดสาขลานะคะ
แวะมาก็จะได้สักการะพระสังกระจายองค์ใหญ่เสริมสิริมงคลกลับไปแบบนี้นะคะ

แล้วก็ลองไปสักการะดูนะคะ